คลิปดังที่เผยแพร่กันไปแล้วล่ะแล้วเป็นข่าวแล้วด้วยนะฮะ
แต่ว่าคลิปนี้มันจะต้องมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย
ละเมิดสิทธิ พี ดี พี เอ อะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมคลิปนี้ฮะที่มีผู้หญิงที่อยู่บนคอนโด
เขาถ่ายเอาไว้ได้ว่าข้างล่างมีผู้ชายคนหนึ่ง
ฉุดกระชากลากถูลากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ทีนี้พลเมืองดีที่เป็นผู้หญิงที่ถ่ายไว้ได้ก็ลงไปจากคอนโดเลย
ลงไปชั้นล่างเลยไปห้ามปรามฮะ
ห้ามปรามผู้ชายคนนี้ไม่ให้ทำร้ายผู้หญิง
แม้ว่าผู้หญิงจะเป็นแฟนของผู้ชายชุดดำคนนี้ก็ตามแล้วดูสิ
ก็พยายามเรียกคนอื่นมาช่วยนะ และทีนี้มันเกิดเป็นประเด็น
พลเมืองดีผู้หญิงคนนี้เตะไปทีเมื่อกี้เห็นไหม
แล้วพยายามดันด่าบอกว่าโอ้โหคุณเป็นผู้ชาย
คุณไปทำร้ายผู้หญิงได้ไงถึงแม้จะเป็นแฟนก็ตามนี่เมาหรือเปล่า
กลายเป็นประเด็นที่มีการแบบทั้งฟ้องร้องกันด้วย
ใช่ค่ะ ฟ้องร้องอะไรบ้างฝ่ายผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีนะ
เธอบอกว่าเธอมีความตั้งใจในการที่จะไปช่วยลูกผู้หญิงด้วยกัน
ไม่ให้ถูกผู้ชายชุดดำคนนี้ทำร้าย
ฝ่ายผู้ชายชุดดำก็ฟ้องร้อง
บอกว่าผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีคนนี้ ทำร้ายเขาก่อน
ชกทั้งเตะเขาทั้งที่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับเธอเลย
และอีกอย่างผู้ชายชุดดำคนนี้นะคุณ
เขาจะฟ้องเรื่องของข้อหาละเมิดสิทธิ์ เอาคลิปไปเผยแพร่
แม้ว่าคุณจะเป็นพลเมืองดีก็ตามแต่นี่มันเรื่องของแฟนกัน
แล้วคุณมาทำร้ายผมก่อนผมก็จะฟ้องคุณเหมือนกัน
กลายเป็นประเด็นแล้วฮะเรื่องนี้สื่อแล้วก็โลกโซเชียลบอกว่า
เราจะนำเสนอหรือไม่นำเสนอดีนะเดี๋ยวกลัวเขาฟ้องเหมือนกัน
แต่ทีนี้หลักการกฎหมายมันมีนะคุณนะ
แต่ประเด็นหลักนี้ก่อนก็คือเรื่องของผู้ชายชุดดำทำร้ายแฟนสาว
ซึ่งเป็นผู้หญิงแล้วก็พลเมืองดีไปห้ามเนี่ย
สรุปแล้วเมื่อคืนนี้คุณเขาไปโรงพักกันนะ
เคลียร์กันให้จบซะว่าตกลงต่างฝ่าย
ต่างจะฟ้องร้องอะไรกันหรือเปล่า
และอีกอย่างนะผู้ชายชุดดำเขาเป็นนุ่มฮอตด้วยคุณ
เขามีชื่อเสียงมาจากรายการทีวีรายการหนึ่ง

เออเป็นตีหน้าหล่ออะไรแบบนี้นะฮะ

เมื่อคืนนี้นะฮะทั้งฝั่งพลเมืองดี
ซึ่งเป็นผู้หญิงชุดสีน้ำตาลเมื่อกี้

ให้ปากคำกับตำรวจสนดินแดง
พลเมืองดีเราใช้ชื่อว่าคุณตานแล้วกันฮะ
คุณตาเปิดให้ดูรอยฟกช้ำจากการที่ไปปะทะ
กับหนุ่มตีหน้าหล่อคนนั้นชายในคลิปคนนั้น
และบอกว่าตอนนั้นเธอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้

พยายามไปห้ามปรามไม่ให้ผู้ชายทำร้ายผู้หญิง
แล้วเธอก็บอกโอ้โหผู้ชายทำร้ายผู้หญิงแบบนี้มันไม่ได้

พยายามเข้าไปปกป้องช่วยเหลือฝ่ายหญิง
แต่ฝ่ายชายกลับทั้งด่าเธอทั้งเข้ามาเหมือนจะทำร้ายเธอ
ยืนยันนะว่าแม้จะเป็นเรื่องของคู่รัก

การเข้าไปช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ถ้าถามว่าย้อนเวลากลับไปเธอจะลงไปช่วยไหม
ก็ยังลงไปช่วยอยู่ดี ส่วนคุณโฟนนะฮะคุณโฟนเนี่ย ค่ะ
เธอก็เป็นคนที่ถ่ายด้วยถ่ายคลิปด้วยนะ
บอกว่าในฐานะที่เธอเคยออกมาเรียกร้องสิทธิสตรี
มองว่าพวกเธอสามารถแสดงพลังให้ผู้ชายเห็น
ว่าการทำร้ายผู้หญิงคือสิ่งที่แย่มาก
ผู้ชายไม่ควรใช้ความแข็งแรงของตัวเองที่มีมากกว่าผู้หญิงเนี่ย

แม้จะเป็นแฟนเป็นผัวเป็นเมียอะไรกันก็ตามนะฮะ
แล้วพยายามพาเขาออกไปไกลจากผู้หญิงไม่ให้แบบไม่ให้เข้ามาอีกเพราะไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรอีกขณะที่มีคนอยู่เขาก็ยังไม่หยุดอะค่ะ ค่ะความจริงหนูเป็นเฟมินิสต์อย่างเต็มตัวแล้วก็ค่อนข้างแบบหัวเคยหัวรุนแรงบ้าง

แต่ก็ยังสนับสนุนเฟมินิสต์อย่างมาก

ความเป็นเฟรมินิสต์ของเรามันแสดงพลังได้มากขึ้น

ถ้าคุณทำร้ายผู้หญิงนั่นมันคือสิ่งที่แย่มาก
หนูต้องการให้ผู้ชายรับรู้ในจุดนี้
เพราะว่าโดยทางกายภาพแล้วคุณมีกำลังมากกว่าเรา
แล้วคุณก็ไม่ควรทำร้ายเพราะว่า

ใช่ค่ะคุณไม่ควรใช้ความแข็งแรงกว่ามาทำร้ายเรา
เมื่อวานนี้ที่โรงพักก็จะมีทนายโนบิ

ไปในฐานะคนกลางนะเพื่อมาช่วยไก่เกลี่ยในเรื่องของคดี

ฟ้องร้องเรื่องที่ฝ่ายหญิงพลเมืองดีไปทำร้ายร่างกายเขา
เราต้องเรียนรู้กฎหมายเหล่านี้นะครับ

ขอให้ดูเจตนาของผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือหรือพลเมืองดี
เพราะหากเกิดขึ้นแล้วเห็นคนตกอยู่ในอันตราย

อาจจะก่อให้เกิดความผิดตามมาด้วยเช่นเดียวกัน
ส่วนประเด็นที่ทางพลเมืองดีไปทำร้ายร่างกายของผู้ชายหน้าตีหล่อนั้นนะฮะ
ก็ต้องดูเจตนาว่าสาเหตุมีการยั่วยุจนเป็นความสมัครใจทะเลาะวิวาดกันหรือไม่
คุณผู้ชมฮะและท้ายที่สุดนะคุณนะ เมื่อคืนเนี่ย ปรากฏว่าฝ่ายชาย ค่ะ
ฝ่ายชายก็ไปโรงพักเหมือนกัน
ฝ่ายหญิงพลเมืองดีก็ยังอยู่ที่โรงพักเหมือนกัน ค่ะ
แล้วมีการพูดจากัน ทำความเข้าใจกัน
ว่าจะตกลงจะฟ้องกันไหม จะยังไงต่อ
เพราะว่าอะไรคุณคือมันเป็นประเด็นตรงที่ว่า
ผู้หญิงที่เป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ที่เขาโดนทำร้าย
คือเขาอะไม่ได้โกรธฝ่ายชายไง เออแล้วแล้วกลายเป็นว่า ครับ
พลเมืองดีบอกว่ามันจะเข้าข่ายว่าเรื่องของเขาเราคือหมาเลย

เราไปช่วยเราก็ไม่รู้ยังไงเราจะเป็นหมาหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ถ้าเขาไปคืนดีกันนะฮะ
แต่ไม่เป็นไรทั้งฝ่ายชายและฝ่ายพลเมืองดี
มาเจอหน้ากันแล้วเขามีการตกลงกัน
ฝ่ายชายขอให้ทางพลเมืองดีลบคลิปที่ลงอยู่ในโลกโซเชียลไป
และฝ่ายชายเขายอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเขาทำ
ทำกับแฟนผู้หญิงทำอะไรลงไปเขาบอกเขายอมรับผิดทั้งสิ้น

ฝ่ายชายหลังจากออกจากโรงพักก็เดินทางกลับทันที
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนพลเมืองดีบอกว่าไอ้การให้อภัยได้
หมายถึงว่าตอนที่เถียงกันนะถือว่าเรื่องแล้วไปแล้วแล้วกันไป

แล้วก็พร้อมจะลบคลิปนะ
แต่ก็อยากจะให้ตัวของผู้กระทำคือผู้ชายหน้าตีคนนั้น

เพราะว่าเตือนแล้วนะตอนที่ถ่ายคลิปกันไว้เตือนแล้วนะ
ว่าทำแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ดังแน่
แล้วมันก็เป็นข่าวดังจริงนะครับคุณผู้ชมฮะ

โพสต์ไว้ได้หรือเปล่าเราจะไปช่วยเขา

ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลที่ทีมงานประชาชนนะฮะ
บันทึกภาพหรือคลิปวิดีโอเป็นหลักฐานทางคดี
ไม่จำเป็นต้องได้รับความยินยอมใดครับ
แต่การนำมาโพสต์อาจเข้าข่ายหมินประมาทด้วยการโฆษณา

คือคุณถ่ายได้แหละแต่ถ้าคุณเอามาโพสต์
คุณเซ็นเซอร์ทุกคนเลยเซ็นเซอร์หน้าเอาไว้
ไม่ให้รู้ว่าเป็นใคร แต่คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ
หากเกิดเหตุสุดวิสัยและคุณเป็นพยานในเหตุอาทยากรรม
หรือคุณสามารถบันทึกภาพหรือวีดีโอเหล่านี้ไว้เป็นหลักฐาน

โดยไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะครับ

มากพอสมควรเลยเหมือนกัน สื่อก็ระแวดระวังเหมือนกันนะ